คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์นี้ที่ต้องช่วยกันตามหากันหน่อยนะครับ
คือสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาถูกหลอก

แล้วบอกว่าจะพาไปทำงานที่แคนาดา
สุดท้ายไม่ได้ไปทำก็เลยไปแจ้งความ
ตอนไปแจ้งความอุ้มลูกน้อยวัยสามขวบไปด้วย
คุณผู้ชมฮะขณะที่อยู่บนโรงพักเนี่ย
ตัวฝ่ายชายสติแตก
คงมาจากเรื่องของความเครียดนี่แหละฮะ
ที่ถูกหลอกแบบนี้และอีกอย่างนะก็คิดว่า
ฝ่ายหญิงหรือเมียไปคุยเฟสกับชายอื่น
ก็เลยอุ้มลูกน้อยวัยสามขวบ
คนนี้น้องอากอนวิ่งลงมาจากโรงพักขับรถ

คุณผู้ชมฮะเมียเป็นห่วงมากกลัวว่าหนึ่งเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า

แล้วพาน้องอากอนลูกชายวัยสามขวบไปตายด้วย
แสดงว่าเครียดหลายเรื่องเลยนะทั้งเรื่องงานละ
แล้วเรื่องแบบกิ๊กไปผู้หญิงไปมีคนอื่นอีก
ใช่ค่ะฝ่ายหญิงคือนางสาววาสนาอายุสามสิบสี่ปี
ชาวอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ก็เธอเข้าแจ้งความไว้ที่โรงพักษ์สพนสุวรรณ

หลังจากที่นายอัธพลหรือว่าต้อมอายุสามสิบห้าปีสามีของเธอ
อุ้มลูกชายวัยสามขวบชื่อน้องอากอน

ขับหนีหายไปคุณขับหนีหายไป
และสุดท้ายนะก็ติดต่อโทรศัพท์มือถือไม่ได้
มีคนแจ้งว่าพบโทรศัพท์มือถือของสามี
ถูกทิ้งไว้ข้างทางในพื้นที่อำเภอเสริงสาง

มันเป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอโนนสุวรรณ
จังหวัดบุรีรำกับพื้นที่ของนครราชศรีมา
ทีนี้คุณผู้ชมเธอเล่าพื้นหลังให้ฟัง

เธอบอกว่าเธอกับสามีเคยไปทำงานด้วยกันที่ไต้หวัน

กระทั่งล่าสุดหลังโควิดมีคนติดต่อมาบอกว่า
จะพาพวกเธอไปทำงานที่ประเทศแคนาดา

แต่กลับไม่ได้ไปจริงนะครับ
ก็เลยพากันไปแจ้งความที่สพนสุวรรณที่บุรีรำเนี่ยนะฮะ
พาลูกชายสามขวบน้องอาก้อนไปด้วย

ปรากฏว่าสามีเธอเกิดอาการลุกลี้ลุกลน
แล้วก็อุ้มลูกชายขึ้นรถเก๋งขับออกไปจากโรงพัก
และหลังจากนั้นก็อย่างที่บอกติดต่อไม่ได้เลย
แล้วก็เป็นห่วงลูกชายมากนะครับ
เพราะเธอบอกว่าสามีสติหลุด

อกจากนี้ยังระแวงเธอว่าเธอไปคุยเฟสกับชายอื่น

และเมื่อ สามสี่ วันก่อนสามีก็ดื่มเหล้าหนักด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะตามหากันข้ามวันข้ามคืนข้ามจังหวัดนะฮะ
ทั้งที่บุรีรำแล้วก็ไปถึงโคราช
ปรากฏล่าสุดเมื่อเช้านี้คุณเจอตัวแล้วครับ

เจอตัวนายอัธพลหรือว่าต้อมแล้วฮะ
บริเวณอ่างเก็บน้ำนะฮะตามหมู่ในตัวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
เขามาพร้อมกับลูกชายนั่นแหละฮะ

ทีนี้ครอบครัวรีบขับรถมาหาเลยนะ
และทันทีที่นางสาววาสนาซึ่งเป็นเมียและเป็นแม่น้องอากอนเนี่ยนะครับ

เห็นลูกชายวิ่งเข้าไปกอดไว้แน่นร้องไห้ด้วยความดีใจครับคุณผู้ชม

หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกหน่วยงานเลย ดีใจด้วยนะพี่ปองนะเนาะลูกปลอดภัยนะพี่ปองเป็นไงบ้าง โอ้ผมก็จะร้องไห้ไปด้วย ขวัญเอาก่อนกลับบ้านเลย
ขวัญมานะลูกเนาะ กลับบ้านนะลูก โจโจ กัน กันลูก กัน ก้อนหนู
ภัยนะลูกนะ ลูกกัน กันลาไปเที่ยวไหนมาวะ

มาสู่อ้อมอกแม่แล้วพ่อแม่ก็กลัวไงว่าจะไปเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
หรือว่าสามีเครียดจะคิดสั้นแล้วก็ฆ่าตัวตายพร้อมน้องอาก้อนหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่พูดคุยกับนายอัธพลหรือนายต้อมนะฮะ
เขายังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนอยู่ในอาการเบอร์นะ
แต่ให้ข้อมูลบอกเมื่อคืนพาลูกไปนอนที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองโคราชคุณ
ก็ขับรถออกจากโรงพักที่บุรีรำพุ่งไปเลยนะคุณ
พุ่งไปโคราชนะฮะทีนี้ถามเพราะคุณตอนเขากลับมา
มาแท็กซี่ฮะค่าแท็กซี่พันกว่าบาท
ทีนี้ก็มีการถามว่าเอาแล้วรถเอาไปไว้ไหนเอาไปจอดไหนจำอะไรไม่ได้เลยคุณ
รู้ไหมว่าทุกคนเขาเป็นห่วงอะพี่พาลูกกินข้าวกินอะไรไหมพี่ พี่ ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยเขาตามหาเลยนะพี่ เออ โอเคพี่ นะนะ นะ นะพัก ผ่อนนะ นะพักผ่อนเนาะแต่ลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหมพี่ แล้วพี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่ได้เครียดอะไรใช่ไหมพี่ กินกินกินนอน โรงแรมครับพาลูกนอนอย่างเดียวครับครับ ค่ะพี่ขอกลับไปพักค่ะ ขอค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ช่วยค่ะ ขอบคุณ ทุกคนเลยค่ะครับไม่เป็นอะไรครับ ไม่ครับไม่ ไม่ครับไม่

ถามว่าทำไมถึงพาลูกชายแล้วขับรถหนีหายกันไปเนี่ย
เขาก็ตอบไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรเหมือนกัน
เขาบอกมาแบบนี้ยังสับสนอยู่นะครับ
ทีนี้ก็ต้องสอบถามทางด้านของน้าฮะ

บอกว่าหลังจากที่น้าเองขับรถตู้ไปส่งนักเรียน
พื้นที่อำเภอนางรองบุรีรำแล้วก็จอดรถพัก

ขณะที่จอดรถพักอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองตามหมู่
จุดที่เจอนายต้อมกับลูกชายคือน้องอากอนเนี่ยนะฮะ
เพราะว่านายต้อมนั่งรถแท็กซี่มากับลูกชาย
แล้วบอกให้เธอไปจ่ายค่าแท็กซี่ให้ตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ตอนจ่ายให้ก็งงว่าค่าแท็กซี่ทำไมแพงจัง
สรุปคือนายต้อมไปพัก ที่พักสักอย่างหนึ่งที่โคราชคุณ
หนีหายจากบุรีรำไปโคราชแต่ตอนกลับเนี่ยรถไปจอดไหนแล้วไม่รู้
แท็กซี่ข้ามจังหวัดมาแบบนี้ค่าแท็กซี่เลยแพงเป็นพันคุณ
หลังจากนี้ทางครอบครัวนะได้เจอนายต้อมได้เจอน้องอากอนปลอดภัยแล้ว
ไม่ติดใจอะไรนะคุณและขอร้องไม่ให้สื่อติดตามไปสัมภาษณ์
อัธพลหรือนายต้อมด้วยเพราะไม่อยากให้นายต้อมเครียด
กดดันมากกว่านี้นะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยทั้งนายต้อม
แล้วก็น้องอากอนจนเจอได้นะครับเมื่อคืนเขาแบบโอ้โหวุ่นกันทั้งสองจังหวัดเลย
ในการที่จะตามหานะฮะนี่หัวอกผู้เป็นแม่นะคุณนะ